แต่มันกลายมาเป็นประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะ
เพราะว่าอะไรผลงานนิสิตนักศึกษา

กลายเป็นว่ามันเสียหาย
เพราะว่าจุดสตาร์ทคือจากหอศิลป์ไปเซ็นทรัลเวิลใช่ไหม

คลิปผลงานของน้องที่มันพังอะค่ะ

คือเธอลงทั้งคลิปแล้วก็ภาพนิ่งเอาไว้
มันกลายเป็นว่าผลงานทีสิทธิ์ที่จัดแสดงอยู่

ก่อนที่เขาจะเดินพาเรทกัน

แล้วคงจะไปโดนผลงานที่จัดแสดงผลงานที่โชว์
จนมันแตกหักพังเสียหายแบบนี้

ตกอยู่ที่พื้นสภาพคือมันพัง

เอาของมาวางบนแท่นจัดแสดง

บอกว่าขบวนพาเรทเข้ามาในหอศิลป์ที่เราแสดงผลงานทีสิทธิ์อยู่
สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีคนทิ้งขยะตามที่แสดงงาน
บนที่วางงานแล้วก็บริเวณโดยรอบ
มีคนจับชิ้นงานของเราแล้วก็นำงานที่โชว์อยู่มาลองใส่
จริงเขาติดป้ายนะคุณผู้ชม
ห้ามจับนะติดทุกชิ้นเลยอะ
แล้วเพื่อนที่อยู่ตอนนั้นก็ยังประชาสัมพันธ์อยู่เลยว่า
ขอโทษนะคะอย่าเข้าใกล้งานมากนะคะอย่าโดนชิ้นงานนะคะ
แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือแบบคือเหมือนเป็นเรื่องขำ
เห็นไหมที่วงให้อยู่เนี่ยคือห้ามจับผลงานนะ
แต่ดูแก้วน้ำเอ่ยขวด น้ำเอ่ย กระดาษปากกาเอาไปวางเต็มไปหมดเลยอะค่ะเออ ไปวางเต็มเลย
คือเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้ น้องนักศึกษาเจ้าของผลงาน

พี่คิดดูสิหนูใช้เวลาเป็นครึ่งปีเลยนะ
แล้วมันเป็นงานทีสิทธิ์ที่หนูทำก่อนจบ
มันมีคุณค่าทางจิตใจสำหรับหนูมาก
เรื่องนี้ค่ะทางหอศิลป์เองไม่ได้นิ่งนอนใจ
ก็ออกแถลงแสดงความเสียใจแล้วก็บอกด้วย

มีคนมาใช้บริการในอาคารหอศิลป์มากกว่า สองหมื่น คน
ทีนี้พอน้องนักศึกษาเขาแจ้งว่าผลงานทีสิทธิ์ของน้องเนี่ย

เจ้าหน้าที่รีบไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเลย

เยอะจนไม่สามารถที่จะระบุสาเหตุ
ไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าใครทำให้ชิ้นงานทีสิทธิ์ของน้องแตกหักเสียหายค่ะ
เจ้าหน้าที่หอศิลป์ประสานไปยังฝ่ายต่างนะ
จะชี้แจงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็หาทางแก้ไข
บริษัทผู้จัดงานเองอย่างบริษัทนรมิตพราย
ก็ออกมาแสดงความขอโทษนักศึกษาเหมือนกันนะคะ
แล้วก็บอกว่าจะขอรับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้น
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมเจรจา

ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกนะคะ
เอาอันนี้ไปไปเป็นเขาเรียกอะไรอะ